คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่ป๊อกกับมากกี้กันบ้างดีกว่านะคะ

ก่อนหน้านี้เขาก็อยู่คอนโดกันใจกลางกรุง
ตอนนี้ลูกเริ่มโตก็ต้องขยับขยายนะคะ
ย้ายไปอยู่บ้านหลังใหญ่สักหน่อยนะคะ
ตอนนี้เขากำลังสร้างบ้านกันอยู่คุณ
ล่าสุดค่ะป๊อกได้โพสต์ภาพบ้านหลังใหม่ที่กำลังก่อสร้างอยู่
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยยังเป็นโครงเหล็กอยู่นะคะ
เดี๋ยวจะได้เห็นเนี่ยภาพนี้ยังเป็นโครงเหล็กอยู่
พร้อมกับแคปชั่นว่ามาดูบ้านว่าถึงไหนแล้ว
ตื่นเต้นจังจะมีบ้านกับเขาแล้ว
โอ้โหแถมติดแฮชแท็กบ้านหลังแรกในชีวิตเท่านั้นแหละค่ะ
มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเข้ามาแสดงความยินดีมากมาย
ต่างก็บอกว่าหลานมีก้ามีย่าจะได้มีที่วิ่งเล่น
รวมไปถึงหลายคนยังเข้ามาชื่นชมความอลังการบริเวณบ้านของครอบครัวนี้นะคะ
ดูจากภาพใหญ่โตอลังการจริงอันนี้มากกี้เองก็โพสต์เหมือนกันนะคะ
ก็ต้องรอดูว่าตอนสร้างเสร็จจะสวยงามขนาดไหน
แต่ดิฉันชอบดิฉันชอบคอมเมนต์หนึ่ง

เขาบอกว่าเฮ้ยนี่มันบ้านหรือว่าเซ็นทรัลสาขาใหม่
คือใหญ่เหมือนห้างสรรพสินค้าคุณคือ
ลักษณะบ้านของเขาเนี่ยไม่น่าจะเล็กแน่นอน
สมฐานะแล้วก็เขาทำงานกันหนักขนาดนี้ทั้งป๊อกทั้งมากกี้นะคะ
อันนี้เงินส่วนตัวนะจ๊ะไม่ธรรมดาเพราะว่าเขามีลูกนะมีก้ามีย่า
รวมไปถึงพี่สมด้วยพี่สมคิดน้องหมาเขา
ใช่อยากรู้มากเลยว่ามูลค่าบ้านของเขาเนี่ยจะสักเท่าไหร่คุณว่าถึงร้อยล้านไหม
เดี๋ยวเขาก็ต้องทำยูทูปเปิดบ้านให้เราได้ดูแน่นอน